ดูค่ะ คุณอ่านเลยค่ะเชอรี่
สุดโหดรุ่นพี่มห้าลงโทษมหนึ่งลงแช่บ่อเกลอะ

บ่อที่เป็นถัง สิ่งปฏิกูล

แล้วเขาบอกว่าอันนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนประจำ
แม่บอกเลยนะคะว่าอาการของน้องเนี่ยไม่ใช่ดีนะ
คือมีอาการติดเชื้อตามเนื้อตามตัวเป็นแผลผู้พอง

แต่แต่คุณผู้ชมมันก็มีความเห็นแบบ

คือเหมือนแม่ไปติดต่อแล้วเอาเรื่องนี้บอกครู
ครูบอกว่ามันเป็นการปกครอง
แบบรุ่นพี่ปกครองรุ่นน้องและเป็นการทำโทษ
เด็กเต็มใจกระโดดลงไปเองจริงเหรอ
แล้วคุณครูไม่ได้ลงไปดูเหรอ

คุณแม่ไปร้องเลยนะคะที่เพจสายใหม่ต้องรอด

คุณแม่ชื่อว่านางสาวกรพัฒน์แก้วเอียดค่ะ
น้องทั้งสองคนเนี่ยนะคะเป็นพี่น้องกันอายุ๑๔

ก็เข้าไปร้องเรียนที่เพจสายใหม่ต้องรอด
บอกว่าถูกรุ่นพี่มห้าที่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่ง

ใช้วิธีการลงโทษเขาบอกเป็นการลงโทษนะ

และบ่อเกลอะอย่างที่เราบอกเต็มไปด้วยอุจจาระ

น้องสองคนบอกว่าเหตุการณ์นี้จริงเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม

คือเด็กในหอเนี่ยวันนั้นตื่นสายกันสิบนาที

แต่วันนั้นเนี่ยเด็กตื่นกันตีห้าสี่สิบนะ
ทีตอนเย็นมันก็มีเรื่องทำความสะอาดหอไม่สะอาดอีก
รุ่นพี่ของหอพักจริงเข้าใจนะ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นโรงเรียนประจำ

ครูก็คงจะให้รุ่นพี่คอยดูแลปกครองน้อง
เขาบอกว่านี่แหละคือเป็นรุ่นพี่ชั้นม๕

ดันพื้นและให้กลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งมา

แล้วคุณคิดดูดิบ่อเกลอะมันสกปรกถูกไหม

รุ่นพี่ตามคำบอกเล่าของน้องนะคะ
เอาอึมาราดใส่ตัวน้องอีก
ตายแล้ว ไม่รู้สิแต่ทีนี้พอหลังเกิดเรื่อง มันโรงเรียนหรืออะไรเนี่ย
น้องก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ที่บ้านฟัง
แม่รับไม่ได้รีบไปรับตัวพาไปรักษาแผลที่โรงพยาบาล
สุดท้ายอย่างที่บอกมีอาการแผลติดเชื้อ

รักษามาเป็นเดือนแล้วนะแล้วดูไม่ดีขึ้นเลยอะ

คุณแม่เลยตัดสินใจค่ะเอาเรื่องนี้ไปถามกับครูประจำหอพัก

แต่สิ่งที่คุณแม่ได้กลับมาแต่ขวัญบอกก่อนนะ

ครูบอกว่าเด็กเต็มใจกระโดดลงบ่อเกลอะไปเอง

รุ่นพี่มีสิทธิ์อบรมรุ่นน้องให้อยู่ในระเบียบวินัย
และเอาคลิปมายืนยันให้ดูด้วยว่าเด็กเต็มใจกระโดดลงไปเอง
จริงใครจะเต็มใจกระโดดลงบอกเลย
ด้วยความเคารพเถอะครับมันก็สกปรกถูกไหม
ใช่คุณพูดถูกถ้างั้นเดี๋ยวลองฟังเสียงค่ะ
ก็คือพี่เกมเขาถามแล้วใช่ไหมว่าใครเป็นอะไรไหม
แต่น้องเลือกที่จะ น้อง
เลือกที่จะโดดเอง เดี๋ยวนะ ต่อให้ถามแล้วอะคุณคิดมาได้ยังไงว่านี่คือวิธีการลงโทษ
นี่ที่ฉันไม่ใช่พ่อแม่เขาดิฉันฟังยังโกรธเลย

คือผมว่าน้องก็คงกลัวว่าถ้าไม่กระโดดผมจะโดนอะไรมากกว่า นี้ไหมก็คือไอ้เกม
ถ้าผมไม่ทำตามผมจะอยู่ได้ไหม
ใช่แล้วผมจะอยู่ยังไง นึกออกปะ แล้วเอาจริงๆอะเอาตรงนะ เออ ตามไปแหละ
คือคลิปลักษณะนี้ที่ไปถามเหมือนน้องนักเรียนคนอื่น
แล้วให้เขาตอบ จะได้คำตอบจริงไหมเราไม่รู้ด้วยนะ

ต่อให้เราดัดเสียงเนี่ยรุ่นพี่เขาดู
เขาอยู่กันมาทุกวันเขาดูแค่นี้เขาก็รู้แล้วใครเป็นใคร
จริงนะคะหลังจากมีการเอาคลิปนี้ไปให้แม่ดู
เขาบอกว่าครูเอาคลิปไปให้แม่ดู
แล้วยังไปท้าทายแม่บอกว่าคุณแม่ไปแจ้งความได้เลย
แม่ทีนี้ค่ะเลยบอกถ้างั้นจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และให้น้องทั้งสองคนออกจากโรงเรียนนี้แล้วค่ะ
ตั้งใจส่งลูกไปเรียนแม่บอกไม่ใช่ส่งไปเป็นนักโทษ
และไม่เข้าใจเรื่องของการอบรมวินัยทำไมต้องทำขนาดนี้
ตอนนี้โรงเรียนมีการนัดคุณแม่เพื่อพูดคุยเจรจากันนะคะ
ก็คือในวันนี้เดี๋ยวต้องมารอดูว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราจะตามเรื่องนี้ให้เพราะเรื่องนี้

ดิฉันกลับมองไปว่ามันจะถึงขั้นเป็นเรื่องของการบูลลี่ด้วยนะคะ
มันกลายเป็นเอาระบบโซตัสมาใช้กับเด็กมห้าอะไรแบบนี้